คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่ฉันเล่าไปจำได้ไหมคะ
เรื่องของแก๊งขโมยของเก่าศูนย์ศูนย์หนึ่งที่กระบี่

เป็นแก๊งขี่ซาเล้งผู้หญิงร่างทวมสองคนผู้ชายร่างผอมอีกหนึ่งคน

เพราะว่ามีชาวบ้านเขาไปพบเจอคนที่หน้าตาคล้ายกัน
หลังจากที่เราแจ้งข่าวกันไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคมเห็นไหม

ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจสภเมืองกระบี่เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านมา

เลยนำกำลังไปตรวจสอบที่คลินิกแห่งหนึ่งในเขตเทศบาล
ก็ไปเจอนายสมศักดิ์ดินแดงอายุสี่สิบเอ็ดปี
นางสุจิตราดินแดงอายุสามสิบเก้าปี
ก็น่าจะเป็นสามีภรรยากันแหละนะนามสกุลเดียวกันเลย
ไปเจอรถจักรยานยนต์พ่วงข้างทะเบียนกไก่ลอลิงทอทงสามสามเจ็ดตรังด้วย

เค้นสอบถามไม่นานแล้วค่ะสารภาพบอกทำจริง
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงคือนางสาวพรทิพย์มาสโอสดอายุสามสิบปี

ซึ่งเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วค่ะ
โดยจะทำทีเป็นตระเวนหาของเก่า
พอเจอเหยื่อหรือเจ้าของบ้านเผลอก็จะแอบไปขโมยของ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ